ที่มันมีคุณธรรม

แล้วมันไม่สามารถเอากลับไปใช้ได้ในชีวิต

พี่ไม่จำเป็นต้องทำงานพี่ให้เป็นที่รัก

มันไม่ได้มีผลกับความสุขของชีวิตพี่
แวดล้อมไปด้วยคนที่เรารัก คนที่รักเราสนับสนุนเรา คนที่เราไม่
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ

แต่ทั้งหมดแล้วมันก็คือธรรมชาติของชีวิตมนุษย์คนหนึ่ง

ถ่องแท้มันก็คือชีวิตที่ดีชีวิตหนึ่ง

เปลี่ยน definition ของคำว่าความสำเร็จ

แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเราทำอยู่ทุกวันนี้

มันคือใกล้เคียงกับสิ่งที่เราเคยฝันไว้

ตอนนี้หมูอาซาว่าอยู่ในช่วงไหนของชีวิตฮะ

ถ้าอยู่หนึ่งถึง สิบอาจจะอยู่แค่หนึ่งหรือสองอืม

อาจจะสามอะไรเงี้ย แถวๆนั้น อืมอืม

เพราะว่าเราเป็นคนชอบทำ
เราก็จะทำทุกอย่างเท่าที่เราอยากจะ

หรือว่าอยู่ในช่วงระดับไหนตามความพอใจของเรามี

แต่ว่ามันก็ไม่ใช่จุดที่เราคิดว่ามัน

จริงๆ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านมันก็น่าจะเป็นเรียบโก้
อันนี้ต้องขออนุญาตใช้ภาษาฝรั่งนะครับ

ถ้าเราในภาษาในในองค์กรเราเรียกว่าความความมีเนื้อแท้
ผู้หญิงคนนี้ต้องรู้จักเนื้อแท้ของตัวเอง

เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดกันเยอะเวลาเราออกแบบเสื้อว่า
เสื้อผ้าตัวนี้มันฉลาดพอไหมมันมันมันมัน
มันมีความเที่ยงแท้พอไหมอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นที่เวลาคนมาสัมภาษณ์เรา
บางทีถามว่าเราทำเสื้อผ้าแล้วเราคิดยังไงกับเสื้อผ้า
เขาก็จะงงๆว่าเรื่องราวการทำเสื้อผ้าของเรา
มันจะค่อนข้างเป็นเป็นกระบวนการคิดจะค่อนข้างเยอะ
เราเคยผ่านยุคสมัยที่เราเติบโตเร็ว

แล้วก็พยายามจะทำเสื้อผ้าให้คนมากมายหลายแบบ
นะแต่สุดท้ายแล้วเราก็กลับมาที่จุดเดิมว่า

เพราะฉะนั้นเสื้อเรามันก็จะด้วยแบบด้วยวิธีคิดด้วยสิ่งต่างๆ
มันก็จะเลือกคนใส่ไปโดยปริยาย อืม
เสื้อสายเนี่ยจะไม่ใช่เสื้อสายที่มันเอะอะ
ไม่ใช่เสื้อสายที่มันโฉงฉาง
หรือไม่ใช่เสื้อสายที่มันหวือหวา
แต่มันเป็นเป็นเสื้อที่มันมีความละเอียด
มีความ ประณีต และมีความฉลาดอืมอืม

อ่าอ่า เพราะมันก็จะเป็นผู้หญิงที่มีมุมมองต่อโลกแบบนั้น
ปีที่ภรรยาถูกวิพากษ์วิจารณ์ มาก ครับ

พี่อาจจะอายุมากแล้วพี่รู้ว่า

รู้จักสังเคราะห์ในสิ่งที่มันมีประโยชน์กับชีวิต
พี่เกิดมาณเวลาเนี้ยพี่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่พี่รัก
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะทำในสิ่งที่พี่รักแล้วก็รักในสิ่งที่พี่ทำ
พี่ไม่ได้ทุกวันนี้พี่มีคนรักเยอะแยะ
พี่ไม่จำเป็นต้องทำงานพี่ให้เป็นที่รัก
เพราะว่าพี่ไม่ใช่นักการเมือง พี่ไม่ต้องหาเสียง

เพราะฉะนั้นเขาจะรักงานพี่หรือไม่รักงานพี่มันไม่ได้
มันไม่ได้มีผลกับความสุขของชีวิตพี่

สำหรับโจทย์นั้นๆ นะแล้วเรา happy กับมันหรือเปล่า อืมอืม

ที่มันมีคุณธรรม มีจริยธรรม

แล้วมันไม่สามารถเอากลับไปใช้ได้ในชีวิต

บางคนก็พูดจากความไม่มีความรู้
บางคนก็พูดจากรสนิยมส่วนตัว
ถ้าพี่ต้องสังเคราะห์ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น

ที่มันวิ่งกลับไปกลับมาอยู่ในหัวพี่คงทำอะไรไม่ได้ เสื้อผ้าไม่สวยมีคนวิพากษ์วิจารณ์ชุดมาริยาเนี่ยฮะพี่หมูอยากจะบอกอะไรอืม
พี่คงไม่ต้องไปนั่งบอกว่าเสื้อพี่สวยหรือไม่สวย
เนาะเพราะว่าพี่ไม่สามารถไปเปลี่ยนรสนิยมเขาได้
พี่ไม่สามารถไปเปลี่ยนปุ่มหลังเขาได้
การพี่ไม่สามารถไปเปลี่ยนสิ่งที่เขาฟูมฟัก
จนเขาเกิดกระบวนการมองสิ่งใดสวยไม่สวย

เลี้ยงดูปูเสือเขาใหม่อบรมสั่งสอนเขาใหม่
แล้วก็ให้เขาให้เขามีโอกาสได้เห็นในสิ่งที่พี่เห็น
เขาจะมองเห็นความสวยในแบบที่พี่เห็น

พี่คงทำอะไรกับกับสิ่งเหล่านั้นไม่ได้

ไม่เคยรู้สึก คำอืม
สำหรับคะแนน เก้าจุดเก้าเก้า ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิด อืม

คนก็ชอบโทรมาว่ามันทำให้แบรนด์ดังขึ้นไหม
สิ่งเดียวที่มันทำให้ทำให้กับแบรนด์ก็คือ
ทำให้คนรู้จักชื่อแบรนด์เรามากยิ่งขึ้น

มีเพิ่มยอดขายให้กับแบรนด์ไหม
ก็ไม่ได้มันมันเพราะมันไม่ได้ไปกับ ดี เอ็น เอ ของแบรนด์เรา

เสื้อผ้าพี่มันก็จะเป็นนิ่งๆโก้ๆเรียบๆ
เราก็บังเอิญได้รับจับพลัดจับ ผลูเข้าไปจากผู้ใหญ่นะฮะครับ
แล้วก็น้องออนนะครับที่ที่ชวนเราเข้าไปทำ
แล้วก็ทำแล้วมันก็ดีต่อเนื่องมาเรื่อย

ปีมาริยาก็วางมือไปแล้วล่ะแต่เพียงว่ามาริยาเป็นน้องที่เดินแบบมาให้ตั้งแต่อายุ
สิบสี่ ฮะก็ก็ก็โอเคก็ทำให้ก็คิดว่าด้วยความที่รู้จักกันมานาน
แล้วก็แต่ปีนี้บังเอิญว่าเราเป็นเจ้าภาพทางกองประกวดก็เลยบอกว่า
เอ่อ ทำอีกสักปีนะเพราะว่ามันเป็น เราเป็นเจ้าภาพอะก็ก็อยากจะให้ทิ้งทวนสักปีหนึ่งก็เลย
ก็เลยคิดว่า อะเอาก็เอาเพราะว่าตลอดระยะเวลาการทำงานเสื้อให้กับนางงามมาเนี่ย
ก็รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้อง เผยแพร่ความงามแบบ ไทย ไทย
ที่มีความร่วมสมัยและมีความสากล แล้วก็ทำให้ฝรั่งเขาได้เห็นถึงถึงฝีไม้ลายมือ
แล้วก็วิธีคิดแล้วก็ รายละเอียดของการออกแบบรายละเอียดของความวิจิตรในการตัดเย็บอะไรเงี้ยก็
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่ทุกชาติเขามองเห็น
ชุดล่าสุดของนิ้งเป็นยังไงคอนเซปต์ยังไงครับพี่หมู
จริงๆก็ก็ชุดของนิ้งเนี่ยก็อาจจะด้วยโครงสร้างของชุดก็อาจจะเรียบกว่า หลายๆปีที่ผ่านมา
เพราะว่านิ้งเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างนิ่งๆอ่าก็ก็แล้วก็ตัวนิ้งเองก็ไม่ได้เป็นอย่างอย่างแนทกับมาริยาเนี่ยเป็นนางแบบ
นิ้งเนี่ยอาจจะมาจากอีกสายหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะทำไงให้ให้เขาโดดเด่น
มันก็ต้องให้เขาใส่เสื้อไม่ใช่เสื้อใส่เขา
มันก็ต้องเพราะฉะนั้นก็ต้องมองว่าโครงสร้างของเสื้อมันจะต้องถูกลดทอนให้ดู เบาขึ้นสบายขึ้น
แต่ก็จะมีรายละเอียดที่วิจิตรต่างๆ ซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยมันก็จะมาจากฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้า

เก้า เพราะอันนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจใหญ่
แล้วก็จะจะดึงลวดลายการปักของชุดสมเด็จพระนางเจ้าในในในในยุคนั้น

จากชุดนั้นชุดนี้มาผสมรวมกัน
แล้วก็จะมีจะมีเราก็จะดึงเสื้อผ้า
จะมีรายละเอียดของเสื้อผ้าชั้นสูงในยุค หนึ่งเก้าห้าสอง อะไรเงี้ย

อันนี้คือสิ่งที่เราตีความหรือโจทย์ที่กองประกวดให้มา

ไม่เคยให้โจทย์เลยพี่อยู่แล้ว Open เลย
ใช่ก็เราหนึ่งเราคงจะต้องดูนางงามเป็นหลัก

ถ้าจะให้พี่ทำก็ต้องเป็นเป็นเป็นเป็นแบบที่พี่เชื่อว่าว่ามันควรจะเป็นยังไง
ชีวิตดีไซเนอร์นะครับมันก็เป็นชีวิตที่เหมือนอยู่ในกล้องจุลทรรศน์

เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติ
ที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ คนก็จะต้องให้ความสนใจ
อย่างที่บอกพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจ

มีแต่ว่าเราก็ไม่ได้เก็บมาเป็นสาระสำคัญของชีวิต นะครับ ค่ะ
แต่คำชมที่ดีมีประโยชน์

ที่เรานำปรับปรุงแก้ไขนั้นแน่นอนเราน้อมรับฟังอยู่แล้ว ครับ
การเป็นดีไซเนอร์ที่ดีมันต้องฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้ว อืม
แต่ว่าเราก็ต้องเลือกที่จะรับฟังคำวิพากษ์วิจารณ์
พี่ก็เก็บไว้เป็นเป็นแรงพัฒนาตัวเอง

คนจะหาว่าโอ้เราหยิ่งหรือเปล่าไม่ใช่
การเป็นดีไซเนอร์ที่ดีมันต้องรู้จักฟัง

การเป็นดีไซเนอร์คือการถูกวิพากษ์วิจารณ์

เพราะฉะนั้นเราคงจะคุ้นชินกับ การถูกวิพากษ์วิจารณ์อืม

แล้วก็เก็บมาใช้มาปรับปรุงมาพัฒนา
แต่มันคงพี่คงไม่ได้เอาสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาเป็นเครื่องกำหนดชี้วัดความสุข อ่า
หรือคำว่าประสบความสำเร็จ สำหรับพี่ ครับ

ไม่เคยโต้เลยเพราะรู้ว่าตัวเองสวยมาตลอดชีวิต

สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือทัศนคติที่เรามีต่อปัญหา

เราจะต้องท่องเอาไว้ว่าอุปสรรคมันคือบารมี
ยิ่งเราอยู่กับปัญหาเป็นเท่าไหร่

คนที่จะเจริญได้คือคนที่แก้ปัญหาได้

เพราะฉะนั้นนั่นคือทัศนคติที่ทุกคนควรจะมีต่อชีวิต
อย่ามองว่าปัญหามันคือศัตรู
แต่จง มองปัญหา ให้เหมือน เพื่อน
พอเรารู้จักวิธีจัดการแก้ไขเพื่อนคนนี้ก็ผ่านไป

ถ้าเราเจอปัญหาแล้วมันเป็นทุกข์

เราเกิดมาแก้ปัญหาอยู่แล้ว ครับ

สังเกตได้ว่าคนที่เจริญประสบความสำเร็จในชีวิต

เขาจะมองว่าการแก้ปัญหาคือการนำมาซึ่งการเรียนรู้
แล้วก็การนำมาซึ่งการเจริญเติบโตในที่สุด
บางเรื่องอาจจะไม่ถึงเวลาที่ต้องแก้

ถึงเวลาค่อยคิดค่อยมีสติ
เราอาจจะแก้ไขมันได้
บางเรื่องอาจจะแก้ไขไม่ได้ไปเลยจนเราตายก็ได้
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องแก้ไขมันที่ไหน
ไม่ใช่ว่า เราแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้แล้วเราจะชีวิตเราจะไม่เป็นสุข
แต่ว่าเคล็ดลับของการมีชีวิตที่เป็นสุขคือการ รู้จักอยู่กับความทุกข์

วันนี้ยินดีที่ได้คุยกับพี่หมูนะครับขอบคุณนะครับ ครับผมครับผม